เสิร์ชโนราเป็นเครื่องประดับศีรษะของนักแสดงโนราที่มีลักษณะเป็นรูปมงกุฎหรือชฎาทรงเตี้ย
ยอดมงกุฎจะเป็นชั้นมีกระบังหน้ากับส่วนยอดที่สวมติดกัน
โครงสร้างของเซิร์ดโนราทำจากไม้ มีการตกแต่งรายละเอียดด้วยการกระแหนะลายปิดทองเพิ่มความงดงามด้วยการประดับตกแต่งเพชรประดับกระจกสีที่ต้องติดให้แน่น
บริเวณรอยต่อต้องเรียบร้อยไม่มีรอยเปรอะเปื้อนซึ่งลักษณะของเซิร์ดโนราที่ดีจะมีองค์ประกอบครบถ้วนและมีขนาดรูปทรงที่ได้สัดส่วนประณีตสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน